ถิ่นเองก็ให้ความช่วยเหลือด้วยเหมือนกันนะคะ
อย่างสหกรณ์บ้านพังดานที่จังหวัดพัทธลุงค่ะ
เขาก็ออกมาช่วยเหลือชาวสวนยางพารา
ด้วยการนำน้ำน้ำยางเนี่ยนะคะ
แปรรูปเป็นหมอนยางพาราเพื่อสุขภาพ

แล้วก็ทำให้เพิ่มมูลค่าผลผลิตได้ด้วยค่ะ

นางกาญจนาขุนจันทร์สมาชิกกลุ่มอาชีพสหกรณ์บ้านพังดาน
จังหวัดพัทธลุงก็บอกนะคะว่า
การรวมกลุ่มผลิตหมอนยางพาราเพื่อสุขภาพ
ถือเป็นการช่วยเหลือกเกษตรกรในช่วงราคาน้ำยางตกต่ำ
ซึ่งหมอนยางพาราก็ได้รับการตอบรับจากลูกค้าเป็นอย่างดี
โดยขณะนี้ก็ผลิตได้ หกสิบ ใบต่อวันค่ะ
มีลูกค้าเข้ามาขอซื้อถึงที่
แล้วก็ยังมียอดการสั่งซื้อจากประเทศจีนเดือนละ หนึ่งพัน ใบด้วย
ทำให้ทางกลุ่มนั้นก็ต้องเร่งมือผลิตอย่างเต็มที่
โดยราคาขายปลีกอยู่ที่ใบละห้าร้อยบาท
ส่วนราคาส่งอยู่ที่ใบละ สี่ร้อยห้าสิบ บาทค่ะ

ถ้าพูดถึงเรื่องยางในแง่ของภาคประชาชนอีกหนึ่งคนที่ออกมาเคลื่อนไหว

นายจตุพรพรมพันธ์ประธานนปช.
แล้วก็นายสุเทพเทือกสุบันประธานมูลนิธิมวลมหาประชาชน
เห็นว่านั่งคุยกันสนิทสนมเลย
หลายคนก็ออกมาพูดถึงวิภาควิจารณ์กันว่า
เอ๊ะ ไปฮั้วกันหรือเปล่าซูเอียกันหรือเปล่า

ซึ่งพอเป็นเรื่องเป็นราวแบบนี้ขึ้นมานะคะคุณจตุพร
ร้อนไงร้อนโพสต์ เฟซบุ๊กชี้แจงเลย ค่ะ

ผมเป็นประธานนปชและสุเทพเทือกสุบันเป็นกปปศ.
เจอหน้ากันเนี่ยผมต้องชวนทะเลาะเลยเหรอครับ
ถ้าในสนามรบแล้วไปซูเอียกันสิครับ
เรียกว่าอันนี้ใช้คำของในเฟซบุ๊กนะคะ

แต่ในงานแต่งงานต่างคนก็ต้องรู้ว่าต้องให้เกียรติเจ้าภาพ
แยกให้ได้สิระหว่างงานแต่งงานกับสนามรบ

ก็คืองานที่เขาเจอกันที่นั่งคุยกันเนี่ย
ก็คือเป็นงานแต่งงานลูกสาวของนายชาดาไทเศษ
เป็นอดีตพักชาติไทยพัฒนาค่ะ
พอเจอหน้ากันคือคนอยู่ในแวดวงการเมืองเหมือนกัน
คือเราก็รู้จักกันเขาก็ทักทายกันตามปกติ
ก็มีการพูดคุยกันเรื่องของปัญหายางพาราตกต่ำด้วย
เพราะว่าพี่น้องประชาชนก็มีความเดือดร้อน
คุณสุเทพก็ยังพูดนะบอกว่าเออเราต้องช่วยกันนะ
ก็ถือเป็นการพูดคุยกันแบบรักษามารยาทในโต๊ะอาหาร

เหมือนที่โลกออนไลน์เขาเอาไปเขียนกัน

สรุปแล้วสรุปแล้วกันนะฮะว่าตอนนี้ที่ภาครัฐออกมาคอรมอเมื่อวานเนี่ยนะครับ
มีเรื่องอะไรบ้างเอาเด่นนะฮะ
ก็ซื้อยางแล้วก็ไม่นำไปสู่ตลาดผลักดันสู่การผลิตเลย

แล้วก็ขับเคลื่อนคณะทำงานทุกชุดทุกกระทรวง
แล้วก็แปดกระทรวงที่เข้าไปดูแลนะครับ
ส่วนกระทรวงเกษตรก็ขับเคลื่อนไปเรียบร้อยแล้ว
การแต่งตั้งบอร์ดกยทที่มีพลเอกฉัดเฉลิมเฉลิมศุกร์
ซึ่งเป็นประธานนั่งเป็นประธานนะครับ
แล้วก็เป็นอดีตเสนาธิการทหารบกกับปัจจุบันนี้เป็นสนชอยู่
ราคาตลาดนายกรรมตรีบอกว่าเบื้องต้นอยู่ที่ สามสิบห้า บาทตามกลไก
บอกว่าโอ้โหนายกโกรธมากนะครับ
บอกว่าสิบห้ามาตรการต่างที่เคยสั่งการไปแก้ปัญหาทั้งระบบเดินหน้าไปถึงไหนแล้ว
ตอนนี้ก็เร่งรัดผลักดัน สิบห้า มาตรการเดิมๆ
ทั้งหมดเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นโครงการสร้างมูลภัณฑ์กันชน
รักษาเสถียรภาพราคายางการชดเชยรายได้ให้แก่เกษตรกรชาวสวนยางนะฮะ

โครงการสนับสนุนสินเชื่อเกษตรกรก็ยังมีอยู่
แล้วก็ทั้งหมดที่รวมทั้งหมด สิบห้า มาตรการคือนายก
มนตรีก็ย้ำต้องทำได้จริงและก็ไม่ล่าช้าด้วย
เมื่อวานรัฐมนตรีเกษตรบอกถ้าใครล่าช้าเนี่ยก็เรียกเข้ากรุเลยนะ นะครับ นี่แหละครับก็เป็นมาตรการที่เกิดขึ้นมาที่เราจับตากันมองมาตลอดทั้งสัปดาห์เกี่ยวกับเรื่องของ การเคลื่อนไหวยางพารานะครับ อืมฟันธงนี่